เมื่อวานนี้นะคะทั้งคุณพีชพัชระและแพทิเซีย

แต่ว่ามันมีภาพที่ให้หลายคนไปจับโป๊ะ

มันมีอะไรในใจหรือเปล่านะคะ โสดเหรอแล้วแล้วพี่พี่หมี
ก็นั่นน่ะสินะคะก็เลยไปถามนะคะว่าตกลงแล้วนะคะกับพี่โน๊ตวิเศษ
มันยังไงความสัมพันธ์คืบหน้าหรือเปล่ารวมไปถึงเรื่องละคร
เห็นบอกว่ามันเฉามากในทางช่องไม่ให้เล่นละครนี้จริงหรือเปล่านะคะ

แม่พี่โน๊ตวิเศษไม่ปลื้ม

ไปฟังแพทติเซียเปิดใจกันเลยดีกว่าค่ะ

แล้วก็ได้ทำงานได้แบบโตขึ้นก็ดีค่ะ
เพราะว่าแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้มหรือเปล่า โอ๊ยไม่
ไม่เลยค่ะหนูยังไม่ได้คุยหรือว่าคิดถึงเรื่องนั้นเลยค่ะ
แฮปปี้ค่ะหนูแค่รู้สึกว่าแบบเออก็อยากกลับมาถ่ายละครอยากกลับมาเรียน
คืออยากให้ทุกอย่างมันนิ่งค่ะแต่คือระหว่างการที่เรากำลังเตรียมตัวสมัครเรียน
มันค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงใช่ ความสัมพันธ์กับพี่เขามีการพัฒนา เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมพอหนูล็อกเรื่อง

เข้าไปคุยกับทางช่องเลยค่ะก็อยากกลับมารับงาน
เต็มค่ะหนูว่าหนูคงทิ้งไม่ได้ค่ะ

แล้วก็ รับปริญญาพี่สาวรับปริญญา ใช่นะคะแต่ว่างานที่ไปเนี่ยเป็นงาน
เกี่ยวกับสิทธิ์เก่าแม่ส้มนะคะก็คือแม่ของพีชเนี่ยเป็นศิษย์เก่าด้วยนะคะที่จุฬามาร่วมงานค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องราวที่ครอบครัวก็อย่าล้างอย่างที่ทราบกันนะคะ

แล้วก็ส่วนเรื่องข่าวมือลือมือที่สาม
ที่บอกว่าเป็นนางเอกวิกมากสี

ก็ร้อนไปถึงนางเอกผลมงผลไม้

ทำโปเตโต้มันฝรั่งทอดของเขานี่แหละค่ะ
กำไรปีหนึ่งสามร้อยล้าน

เรียกว่าเป็นเท่าแก่น้อยร้อยล้านกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ไปฟังทั้งเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องธุรกิจกันเลยค่ะ

อะไรที่มันโตแล้วมันไม่ใช่แบบตามใจเราแล้วมันได้ทุกอย่าง
ในเรื่องแย่ๆมันก็ยังมีเรื่องดีๆอะ ก็ดี

ปีนี้น่าจะจบที่ สี่สิบห้า ครับ

เจ็ดสิบห้า อย่างเราเองไปกินต้องต่อคิวไหมคะ?

ช่วงนี้ก็เลยสั่งแก๊ปสั่งแก๊ปจะได้ตอนเย็นเลยฮะ
พี่แจ๊กกะลีนคะสี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าที่พีชบอกนี่คือ